พาไปดื่มกาแฟดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูร้านกาแฟที่จังหวัดอ่างทอง

พันธุ์อะไรไม่รู้ดิฉันไม่รู้จักชื่อ
กาแฟไดโนเสาร์เหรอครับ

มันก็เป็นรูปลักษณ์ที่เป็นแบบไอเดียเก๋
ที่จะสร้างจุดดึงดูดใจให้กับลูกค้าได้นะฮะ

บริเวณริมถนนท่าช้างแสวงหานะคะจังหวัดอ่างทอง
ก็สามารถแวะซื้อกาแฟจากร้านกาแฟร้านนี้ได้เลยนะครับ
เป็นร้านกาแฟดึกดำบัน
เคยเจอแต่ร้านกาแฟโบราณ
อันนี้เก่ากว่าโบราณอีกคุณเพราะว่ามันดึกดำบานมาก
ยุคไดโนเสาร์อะใช่ไหม เก่าจริง
เก่ามากเลยนะคะร้านนี้เป็นของคุณลุงสามารถ
ทรัพย์วันอายุหกสิบปีนะคะร้านนี้มีจุดขายก็อยู่ตรงที่รูปไดโนเสาร์นี่แหละ
ดูดสายตาลูกค้าให้เข้ามาลองลิ้มชิมรสกาแฟ
ราคาแสนถูกทุกเมนูยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ลุงสามารถเล่าว่าครอบครัวเป็นชาวนาแล้วก็เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเป็นอาชีพเสริม
แต่ช่วงหน้าแรงที่ผ่านมาประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำ

ทำให้ขาดรายได้เลี้ยงครอบครัวก็เลยมาปรึกษากับลูกสาว
เพื่อที่จะทำร้านกาแฟแต่ว่าการซื้อแฟรนชายเนี่ยลงทุนสูงนะคุณ
แล้วก็มีคู่แข่งจำนวนมากเลยนะคะ
ก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีคิดหาสูตรกาแฟแล้วก็ทำการชงขายเอง
ดูก่อนเพื่อเป็นการสร้างความแปลกใหม่แล้วก็ลดต้นทุนค่ะ
ก็เลยมาสร้างร้านกาแฟ เห็นว่าพอสร้างไปแล้ว
มันเคยมีร้านกาแฟเป็นซุ้มไม้อะมันไม่มีจุดดึงดูด
ผมก็เลยเห็นรูปไดโนเสาร์ในเน็ตอินเทอร์เน็ตอะ
ผมก็เลยเอารูปไดโนเสาร์มาสร้างเป็นโครงร้านกาแฟ
แล้วก็ตั้งชื่อเป็นว่าร้านกาแฟดึกดำบรรพ์
แล้วสูตรที่เรียนเรียนรู้นี่ผมก็เรียนรู้ในอินเทอร์เน็ต
แล้วก็มาดัดแปลงเอาชงให้มันอร่อย
พอนานนานคนรู้จักเยอะขึ้น
ผมก็เลยอยู่รอดก็เลยได้หยุดเลี้ยงเป็ดเลยมาขายกาแฟแทน
เลี้ยงเป็ดมาขายกาแฟแทนแล้วค่ะ
ส่วนพวกโลโก้งโลโก้อะไรของร้านเนี่ย
ลูกสาวคุณลุงเป็นคนออกแบบแล้วก็ช่วยใส่ถุงนั่นนู่นนี่
แต่ว่าคุณลุงเป็นคนทำโครงไดโนเสาร์เองนะคุณผู้ชม
คุณลุงเขาใช้โครงเหล็กทำเป็นรูปไดโนเสาร์ก่อน
แล้วก็ใช้หนังสือพิมพ์กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย
ห่อหุ้มทับโครงเหล็กไปอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ทาสีเคลือบเพื่อป้องกันแสงแดดเพื่อกันฝน
ดูขั้นตอนวิธีการต่างมาจากยูทูป
เสิร์ชดูเดี๋ยวนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กมันเข้าถึงทุกท้องที่แล้ว
แล้วก็ดูวิธีการทำว่าจะทำยังไงให้มันมั่นคงแข็งแรง
ก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะเป็นร้านกาแฟดึกดำบานรูปไดโนเสาร์
โอ้โหร้านกาแฟดึกดำบันรูปไดโนเสาร์เขาว่าเก่าแล้วนะ

จริงมีเก่ากว่านี้อีกมีก่อนหน้าไดโนเสาร์อีก

ฮะไดโน

เอาเป็นว่าร้านไดโนเสาร์เนี่ยดีแล้ว

แต่ถ้าหลังไดโนเสาร์ก็จะเป็นไดโนอาทิตย์
ช่างมันเอาเป็นว่าร้านกาแฟไดโนเสาร์ร้านนี้นะคะ

แก้วละยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาทเท่านั้น